เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นเช้ามืด สิบหก กันยายน สองพันห้า

อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อนบ้านพบศพนางมะลิอิ่มสวัสดิ์อายุหกสิบแปดปี
ถูกปาดคอจนเป็นแผลเวอะหวะยาว หกถึงเจ็ด เซนติเมตร
จำนวนสองแผลนอนอยู่ภายในห้องน้ำ

คือร่างไร้วิญญาณของเด็กหญิงเอวัยเพียงสิบสองขวบ

มีแผลถูกปัดที่ลำคอยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร
ไม่ไกลกันพบเด็กหญิงบีอายุแปดขวบ
ถูกมีดปาดคอเลือดอาบตามตัว
เพราะดีที่มีคนช่วยเอาไว้ทัน
และนำส่งโรงพยาบาลยื้อชีวิตเอาไว้ได้
ตำรวจตรวจสอบพบร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สิน

รวมถึงซากแมวหนึ่งตัวภายในห้องเก็บของ
คดีนี้ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
ระดมชุดสืบสวนระดับพระการ
ลงพื้นที่หาเบาะแสควานหาตัวฆาตกรสุดเหี้ยม
แต่ไม่มีอาชญากรรมใดที่ไม่ทิ้งร่องรอย
เพราะตำรวจได้พยานปากสำคัญที่เห็นในภูล้า
ชาวลาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเดินออกมาจากบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เพียงไม่กี่นาทีก็จะมีคนเข้าไปพบศพ
ทำให้นายภูล้าตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งทันที

ภาพกล้องวงจรปิดที่จับนาทีในภูล้า
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปขึ้นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
บริเวณปากซอยเพชรหึงยี่สิบสามตอนเจ็ดโมงเช้าแล้วหลบหนีไป
การไล่ล่าตัวฆาตกรโหดรายนี้เริ่มต้นขึ้น
จนสุดท้ายตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวในภูลา
ได้ในขณะนั่งดื่มเบียร์ที่ร้านชำริมแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหาร
และคุมตัวมาส่งที่สภ.พระประแดงเจ้าของท้องที่เกิดเหตุทันที
นายภูรัตยอมจำนนด้วยหลักฐานรับสารภาพว่า
วันเกิดเหตุเสพยาบ้าและต้องการเงินเพื่อนำไปซื้อยาบ้ามาเสพอีก

สังเกตเห็นนางมะลิสวมสร้อยคอทองคำหนักห้าสิบสตางค์
จึงตัดสินใจแอบเข้าไปทางห้องครัวตอนตีสาม
แต่จังหวะที่กำลังซ่อนตัวอยู่นั้น
แมวเดินผ่านมาและส่งเสียงร้อง
จึงคว้ามีดยาวสี่สิบเซนติเมตรมาปาดคอจนตาย
ก่อนจะปีนช่องระบายอากาศของห้องน้ำ

แต่เป็นจังหวะที่นางมะลิมาเข้าห้องน้ำพอดี
จึงใช้มีดปาดคอจนหลอดลมขาดและสิ้นใจอยู่ตรงนั้น

เป็นจังหวะที่เด็กหญิงสองคนตื่นขึ้นมาเห็นเหตุการณ์พอดี

เพราะดีที่เด็กหญิงบีหลบหนีไปได้

เป็นสร้อยคอทองคำหนักห้าสิบสตางค์และเงินสดจำนวนหนึ่ง

แต่ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้เสียก่อน

ก่อนส่งตัวเข้าเรือนจำจังหวัดสมุทรปราการ

มีพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมเกินมนุษย์